เมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาในพื้นที่ของสพพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
มีผู้ที่ถูกทำร้ายด้วยการใช้มีดฟันบาดเจ็บสองคนด้วยกันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยสุขสวรรค์แปดสิบหก
ผู้ที่ลงมือก่อเหตุนั้นเป็นใครและทำไมถึงลงมือ

กลางดึกของวันที่สามกุมภาพันธ์ภายในซอยสุขสวัสดิ์แปดสิบหกจังหวัดสมุทรปราการ
มีเหตุชายสองรายถูกอาวุธมีดพกยาวไล่ฟัน
รายแรกสาหัสเย็บ สี่สิบสี่ เข็ม ส่วนอีกรายเย็บ สิบหก เข็ม
ในที่เกิดเหตุที่ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบในกลางดึก
มีเพียงรอยเลือดและคนเจ็บเท่านั้น
เพราะหลังก่อเหตุในหนึ่งผู้ก่อเหตุได้หลบหนีไป
การทะเลาะวิวาทไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าปมเหตุของเรื่องมาจากอะไร
เพราะนายนาธีหวานชิดพี่ชายของนายวิทยา
ชายที่ถูกฟันเย็บสี่สิบสี่เข็มได้เล่าว่า
น้องชายได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ระหว่างทางกลับถูกนายหนึ่งขับรถไล่ตาม
และก็นำมีดพกยาวประมาณศอกมาขู่ทำร้าย
ด้วยความกลัวนายวิทยาตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์กลับมาหาพี่
และให้พี่มาเคลียร์ปัญหากับนายหนึ่งให้
แต่การเคลียร์กลับทำให้เหตุการณ์บานปลาย
ไอ้คนฟันก็คุยกับลุงอีกคนนึงอยู่

กูฟันแม่งหมดเลยมีปัญหาอะไรกัน พอคุยกันไม่รู้เรื่องมัน
เหมือนจะฟันแล้วก็เลยขึ้นรถหนีไปเลยคือไฟฟ้ารถมอไซค์ลุงอะ
ลุงคนที่โดนฟันด้วยอีกคนนึงอะหนี
แล้วลุงเขาเลยบอกเฮ้ยหนูเอารถพาลุงไปต
รถหน่อยรถมันขี่รถลุงไป มันมัน
โดนปลาหินแล้วน้องชายผมก็เลยล้ม

รถล้มเขาก็วิ่งเข้ามาฟันซ้ำ
การทะเลาะวิวาทจะว่าไปก็คือเหตุซึ่งหน้าระหว่างวัยรุ่น
ที่ผู้ใหญ่อย่างนายอนุชาติแทนสิริ
หนุ่มวัยกลางคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาเจอ
และก็หวังดีที่อยากจะระงับเหตุ
ไม่ให้มีใครบาดเจ็บจากการทะเลาะวิวาส
เพราะคู่วิวาสตรงหน้าของนายอนุชาติคือนายหนึ่ง
วัยรุ่นในชุมชนที่เขารู้จัก
การบ้าคลั่งคล้ายคนมึนเมาอะไรบางอย่าง เห็นเขาจะมีเรื่องกัน แล้วไอ้เด็กคนที่จะมีเรื่องเนี่ยคนนั้นผมรู้จักอยู่ ชื่อนายหนึ่งเนี่ย
ผมก็ห้ามบอกให้เลิกกันเลิกกันแต่ตอนที่ผมลงลงไปห้ามอะ
มอไซค์ผมจอดอยู่ข้างสตาร์ทไว้ไม่ได้ดับเครื่องไง
ก็เคลียร์ไปคุยกันมาบอกพอพอเลิกกันมันก็กระโดดฟ้ามอไซค์ผม
ขี่หนีเลย ขี่หนีไปประมาณห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรก็เลี้ยวเข้าซอย
ผมก็บอกพวกที่ยืนอยู่ด้วยกันบอกขี่มอไซค์ตามดิเดี๋ยวไปเอามอไซค์
ผมก็ขี่ได้จะถึงซอยแล้วเขาวิ่งออกมาปาดฟันเลย
ฟันรถผมก็ล้มกิ้งแขนดอกเข้าไปนู่นหัวชนกำแพง

ฟันปั๊บผมบอกเอ้าจำกันไม่ได้เลยฟันกันแล้ว
การลงพื้นที่หาความจริงของทีมข่าวในวันนี้
พบว่าบ้านของในหนึ่งมือมีดที่ไล่ฟัน
อาศัยอยู่ในชุมชนริมคลองสองพี่น้อง
แต่ทว่าในพื้นที่ชาวบ้านหลายคนยืนยันว่า
ในหนึ่งได้หนีไปตั้งแต่เมื่อคืนที่ก่อเหตุ
และความอันตภัณฑ์ของในหนึ่งนั้น

เพราะการไล่ฟันคนครั้งล่าสุดไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรก

ก็เคยไล่หาเรื่องคนในชุมชนมานับครั้งไม่ถ้วน
ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง

หากมีการวิจารณ์หรือคบค้าสมาคมกับสามพี่น้อง
ส่วนการตรวจสอบของตำรวจสภ.พระสมุทรเจดีย์เจ้าของพื้นที่

ในหนึ่งคือวัยรุ่นหัวแถวในย่านนี้
ที่ตำรวจเคยจับดำเนินคดีมาแล้วหลายครั้ง

และยังคงก่อเหตุอาชญากรรมแบบนี้อยู่เรื่อยๆ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน